นอกจากวงการกีฬาในบ้านเราแล้ววงการกีฬาต่างประเทศเอง
ก็ร่วมแสดงความอาลัยด้วยเหมือนกันนะคะ
อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเกมนัดสำคัญฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
ทางสโมสรก็ได้มีการขึ้นข้อความข้างสนาม

พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วย
เกมฟุตบอลพรีเมอร์ลีกอังกฤษนัดสำคัญ
ที่แฟนทั่วโลกให้ความสนใจที่
ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนที่ผ่านมา
ทางทีมลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมเจ้าบ้าน

ของปวงชนชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้าสโมสรลิเวอร์พูล
ซึ่งการแข่งขันคู่นี้จบลงด้วยการเสมอกันไป ศูนย์ต่อ ศูนย์ ค่ะ